กรณีที่เจ้าของร้านประดับยนต์ในจังหวัดตราด
เขาบอกว่ามีขโมยมาขโมยพระพรมสีหน้า
ที่ทำจากทองเหลืองมูลค่ากว่าสองหมื่นบาทไป
แล้วตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งยึดเหนียวทางใจไง

ตำรวจภูทรเมืองตราดพร้อมกับชุดสืบสวนนะคะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณศาลพระพรหม
ด้านหน้าร้านประดับยนต์ชื่อว่าร้านสิริรักยางยนต์นั่นเอง
หลังจากที่มีคนร้ายมาขโมยรูปหล่อพระพรมสีหน้าเนื้อทองเหลือง
รวมถึงแจกันเนื้อทองเหลืองอีกหนึ่งคู่ไป
คุณบัญชาสิริรักษ์เจ้าของร้านบอกว่าตั้งสารพระพรมนี้มานานตั้งแต่ห้าปีก่อนนะคะ
หลังจากที่มีการขยายกิจการไปแล้วก็เลยตั้งสารนี้ขึ้นมา
โดยรูปหล่อพระพรมมีขนาดความสูงสิบห้านิ้วมูลค่าก็สองหมื่นบาทนะ
ซึ่งทุกวันจันทร์ตัวคุณบัญชารวมถึงแม่บ้านก็จะนำผลไม้มาไหว้เป็นประจำ
แต่ครั้งสุดท้ายที่เห็นก็คือช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
แม่บ้านมาทำความสะอาดมองดูเข้าไปในศาลอ้าวพระพรมหาย
หายไปพร้อมกับแจกันทองเหลืองด้วย
ก็เลยรีบแจ้งให้คุณบัญชาเจ้าของร้านเนี่ยมาดูแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบต่อไป
ฟังเสียงคุณบัญชาหน่อยค่ะ ค่ะ
ใครที่ว่ามีจิตใจแบบนี้ที่ว่ามาขโมยของศักดิ์สิทธิ์ ของประกอบการไปนี่ก็ถือว่าคนนี้ก็ ครับ คงจะนิสัยไม่ดีแน่นอนล่ะ ใช่ไหม แล้ว แล้วจะหาพระพรหมมาแทน
อันนี้แน่นอนครับเราต้องไปหาพระพรหมที่ว่าดีกว่านี้ เท่านี้หรือดีกว่านี้แล้วก็ต้องป้องกันให้ดีกว่านี้อันนี้ผมก็ถือว่าชะล่าใจไปหน่อยนึง คิดว่าอยู่ตรงนี้แล้วเราก็พักอยู่ที่นี่คงจะไม่มีใครมาเอา
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่รอด
พอแจ้งตำรวจตำรวจก็บอกว่าคนร้ายน่าจะลงมือก่อเหตุในช่วงกลางคืน
เรื่องต้นนะทางตำรวจก็ได้ไปตรวจสอบตามร้านรับซื้อของเก่า
ร้านรับเช่าพระเครื่องรวมถึงร้านรับซื้อเครื่องทองเหลืองละ
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ
เพื่อเร่งแกะรอยคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เคยมีอยู่บ่อยเหมือนกัน
อย่างสองปีที่แล้วเท่าที่ดูตามหน้าข่าวนะที่จังหวัดอายุทยา
ก็มีคนมาขโมยพระทองเหลืองเหมือนกัน
ว่าคนที่เขาเริ่มสายศรัทธาหรือเช่าบูชาคงจะนิยม
ยังไงก็ตามถ้าใครนะขโมยไปก็ต้องระวังให้ดี
อาจจะดำเนินคดีต่อไปได้นะคะ ใช่